สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ให้เยอะนะฮะ สด
ไม่ใช่มีใครมาสายแต่ก็แน่นอนว่าพวกเราทุกคน
ก่อนเข้าสตูดิโอวันนี้ ขอตรวจ เอ ที เค ก่อนเถอะ เพราะว่า ใช่
อย่างเจี๊ยบเองบอกพี่หนูกลับมาเข้าเวรแป๊บนึง
ก็ติดได้แล้วอะ เพราะว่าอ๋อแต่ว่าเขากลับมา
วันนี้มันวันพฤหัสใช่อุ้ยพี่ไปเจอตั้งแต่วันอาทิตย์
อาทิตย์จันทร์แล้วก็คือเขากลับมาแล้วเขากลับมาทำงาน
เพราะเดี๋ยวนี้จริงจะบอกจริงว่าโควิดนะคะ
พอเวลาเราไปเจอคนที่ติดมาบางทีแค่แบบวันสองวันอะ
อีกคนที่ตรวจก็คือเจอเลยมันมันค่อนข้างแบบแบบไม่กี่วัน
ไม่ได้แบบเหมือนแต่ก่อนหน้านี้หูมีระยะฟักตัวมีระยะแพร่เชื้อ
เดี๋ยวนี้เร็วเนอะ เร็วมากบางทีเจอวันเดียว
พรุ่งนี้ตรวจมาอย่างเงี้อ้าวติดเลยก็มี ก็รายการหนุ่มไง
ศิระไงเธอ ศิระวันนี้ทั้งแม่กติกค่ะคุณศิระ
แม่พ่อของกติกก็ติดไปแล้ว แล้วก็คือวันนี้มันติดกันง่าย ค่ะ
อย่างที่บอกแองจี้แสดงว่าที่เขาบอกอะว่า สพนนทบุรี
มีคนติดโควิดใช่ไหมคะ นางรอผลอยู่ของฉันผลออกแล้วใช่ไหมแองจี้
ใช่ค่ะ รถเมย์ไปตรวจแล้วนะคะวันนี้ยังรอดอยู่นะคะ
วันนี้ตรวจก็เลยต้องแบบว่าเช็คกันนิดนึง
ถึงว่ายอดโควิดวันนี้จริงแล้วมันก็ยังพุ่ง
ซึ่งเขาบอกว่าหลังจากนี้ปุ๊บเราจะเจอกันแบบว่าวันละเป็นแสน
เราเจอแน่นอนหลังสงการเนี่ยถึงขนาดนายกจะต้องประชุมแล้วเนาะ
นายกเนี่ยจะมีการประชุมสอบคอชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ถึงมาตรการเรื่องของการเดินทางในช่วงสงกรานแล้วก็หลังเทศกาลสงกรานเนี่ย
จะเป็นอย่างไรพรุ่งนี้จะมีการประชุมแล้วก็ท่านบอกว่าต้องระมัดระวัง
ช่วงหนึ่งสัปดาห์ก่อนเดินทางเนี่ยค่ะก็คือช่วงระยะนี้นะคะ
นายกจะเป็นประธานประชุมสอบคอชุดใหญ่คาดการณ์เอาไว้นะคะ
วาระสำคัญที่จะคุยเนี่ยก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมเตรียมรองรับ
แล้วก็สนับสนุนการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานเนี่ยแหละค่ะ
รวมไปถึงการจัดกิจกรรมในช่วงสงกรานเนี่ย

คือก่อนหน้านี้เรามีการบอกมาแล้วแหละว่า

สาดน้ำแบบเล่นแบบโค้มกันเหมือนแต่ก่อนเนี่ย
ไม่ได้นะคะนอกจากว่าสถานที่ไหนที่แบบว่า
เขามีการไปขอมาแล้วว่าจะมีการจัดการเล่นน้ำสงกราน
หรืออะไรอย่างนี้ถึงจะทำได้นะคะ
แล้วก็ไม่ใช่แบบสาดกันโครม

รดน้ำดำหัวเบาส่งน้ำพระเบาอะไรอย่างนี้นะคะ
ไปดูที่ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่สำหรับวันนี้ค่ะ

แต่ว่าในขณะที่ผู้เสียชีวิตก็ยังอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดรายอยู่นี่แหละค่ะ

ใช่ก็ยังเก้าสิบกว่าอยู่ในหลายวันที่

รอดครับอยู่นี่เลยครับรอดครับรอดครับรอดครับ

เขาบอกว่าระวังที่สุดคืออะไรรู้ไหมน้ำยามัน

คือที่ที่ผมต้องตรวจตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่า พี่เดีย

คือก็เลยไปนั่งไล่ไล่ไทม์ไลน์ปรากฏคุณศิระ
ไปเจอคุณพ่อของกติก
เสร็จแล้วถึงมาเจอผมพอดี
ก็ ถามคุณหมอแล้วด้วยใช่ไหม ฉัน
ฉันไปเจอนู่นเจอนู่นตั้งแต่วันอาทิตย์

เลยก็เลยถามคุณหมอคุณหมอบอกว่า

ก็คือรู้ต้นต่อว่าเพิ่งเจอวันนี้
แล้วเขาเพิ่งไปมาเนี้ยแล้วมาเจอเนี่ยไม่เป็นไร

ติดกันแบบ คนติดกันเยอะ

ของหนุ่มเขตเดียวมันก็ต้องตรวจเนอะเธอเนาะ
แต่วันนี้ก็วันนี้วันนี้ตรวจไปประมาณ

ของพี่ของพี่ห้าเทสอะ

เข้าตึกอันนี้แค่ปั่นแค่รูจมูกนะฮะ

อีปั่นอีปั่นระดับชาติอีบูลีเน็กของเธอเนี่ยก็คือตัวเธอ

วันนี้ขอกลับมานำมาใช้ใหม่เถอะจริง
ทีเดียว โถอีอีมูลินจริง

มันก็คือเครื่องปั่น แต่หนูจะจำว่าเป็นเครื่องปั่น
เออมันคือเครื่องปั่นอันนี้คือเทคโนโลยีในการปั่นให้แหลกด้วย
แหลกแล้วก็เอามาหิดสอยคอนป่อนด้วย
เป็นยังไง ตอนนี้เราต้องจำจำเบอร์โทรศัพท์กันสักนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย
เขามีการจัดเตรียมสายด่วนเอาไว้สปสชนะคะ
เราจำได้อยู่แล้วกดหนึ่งสามสามศูนย์ก่อนหน้านี้ก็หนึ่งสามสามศูนย์มาตลอดนะคะ
กดหนึ่งแปดไว้ค่ะเพื่อที่จะเป็นแบบลงทะเบียนดูแลกลุ่มเสี่ยงทุกสิทธิการรักษานะคะ
โดยเฉพาะกลุ่มหกศูนย์แปดหรือว่าเด็กตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงห้าขวบ
คนพิการแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงให้เข้าสู่ระบบการรักษาอย่างเร่งด่วนได้
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มสีเหลืองกับสีแดงเนี่ยค่ะ
เข้าเกณฑ์การเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตก็สามารถที่จะเข้าระบบยูเซฟ
รักษาตามโรงพยาบาลรัฐบาลหรือว่าเอกชนได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ
ทีนี้ก็ไปถามคุณอนุทินชาญวิรากุลนะคะ
ท่านก็บอกว่าการประชุมสอบคอเนี่ยนะคะเราพยายามที่จะ ผ่อนคลายมาตรการต่าง
ชั่วโมงก่อนการเดินทางก็เป็นว่าโอเคเข้ามาถึงประเทศไทยแล้วมีการตรวจ
ทีนี้เนี่ยค่ะเขากำลังจะมีการเสนอเรื่องนี้
เดี๋ยวต้องรอดูความชัดเจนในวันพรุ่งนี้นะคะว่าจะเป็นยังไง
สงการเพราะว่าตั้งแต่พรุ่งนี้คนก็เริ่มเดินทางกันแล้วใช่ไหมแองจี้
ใช่ค่ะเพราะมันหยุดยาวแล้วคุณแม่ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์แล้วก็สิบเอ็ดสิบสองก็

แล้วก็อย่าลืมว่าเมื่อปีที่แล้วสงการเรายังทำงานกันอยู่เต็มที่

บอกปีนี้เราเพิ่งได้กลับมาแบบว่าใช้ชีวิตวันสงการกัน
คือช่วงสงกรานแล้วก็หลังสงกรานทีนี้ถ้ามันพ้นตรงนั้นไปได้เนี่ย
ก็คืออาจจะมีจุดพีคอีกทีคือปีหน้าเท่าที่เราเห็นมาในสองปีที่ผ่านมาจะเป็นแบบนั้น
ไม่จบหรอก โอ้ยตาย
แต่วันนี้หลายประเทศอย่างเซี่ยงไฮล็อกดาวน์เลยนะ

แม้กระทั่งก็บอกว่าเยอรมนีก็กลับมา

วันนี้หลายประเทศไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ
ทั่วโลกตอนนี้กลับมามาตรการล็อกดาวน์กันแล้วนะ
แต่ประเทศไทยของเราคงไม่มีโอกาสได้เห็นล็อกดาวน์แล้วล่ะ

ซึ่งรับจากร้านขายยานี่รู้สึกจะมีราคาค่าค่าจ่ายอยู่
ก็ราคาที่หลายคนพอซื้อกันได้

มันกว่าจะหายเนี่ยมันตกเพอร์เฮดเนี่ยหกพันกว่าบาท

กว่าบาทแต่ตอนนี้มันน่าจะเหลือหลักร้อย

ก็คือเป็นการรับจากร้านขายยาที่เข้าร่วมนะคะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้หลายคนก็ติดตามข่าวการเมือง

ต้องยอมรับว่าวันนี้เอ๋ปารินาไกรคุบเนี่ย
พ้นสภาพสอสอแล้ว
เพราะว่าอีกสิ่งหนึ่งที่คนก็บอกหู
มันเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรก

นางบอกไก่ก็ไม่มีให้เลี้ยงแล้ว

นะฮะที่บอกว่าโอเคล่ะถ้าสอสอคนใดนักการเมืองคนใดเนี่ยที่มีความผิดจริงเนี่ย
ก็ห้ามลงเลือกตั้งตลอดชีวิตเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งมีกำหนดไม่เกินสิบปี
ซึ่งวันนี้สารดีกาเขานัดคำคำพิพากษาฮะที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ยเขา
ยื่นคำร้องขอให้สารวินิจฉัยการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรม อย่างร้ายแรงของนางสาวปารีณาไกรคุปต์สสราชบุรีเนี่ยนะฮะ
จริงแล้วถ้าเราจำกันได้กรณีนี้เป็นกรณีที่เราพูดถึงกันมานานพอสมควรคือกรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรี
อันเป็นการขัดกับระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวกับผลประโยชน์ส่วนรวมเขาว่าอย่างนั้น แล้วก็ขอให้ศาลฎีกาเนี่ยมีคำสั่งให้ผู้คัดค้านพ้นจากตำแหน่งนับ แต่วันหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะฮะ
แล้วก็ให้เพิกถอนสิทธิ์การรับสมัครเลือกตั้ง ของผู้คัดค้านแล้วก็ผู้เพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งเนี่ยมีกำหนดเวลาไม่เกินสิบปีอันนี้เราย้อนกลับไปคือที่ราชบุรีตอนนั้นที่มีเออเล่ากันว่ามีทั้งเลี้ยงจระเข้เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยวันดีคืนดีเห็นไหมมันก็มีลางบอกเหตุตอนนั้นน่ะที่เสือหลุดอะหนุ่ม
แล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่นหรือแบบว่าจะไปเล่น
เขาเรียกว่าไงอะแบบท้องถิ่นก็ไม่ได้แล้วท้องถิ่นไม่ได้แล้ว
แล้วก็ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่างก็ไม่ได้อีกแล้ว
แล้วก็พรปป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพศสองพัน

และมาตรฐานจริยธรรมของตุลาการสารรัฐธรรมนูลและองค์กรอิสระข้อสามข้อสิบเจ็ดประกอบ
ข้อยี่สิบอู้ยาวนะครับเอาง่ายๆข้ออะไรก็เรื่องของเขาจะไปหาอ่านกันนะฮะแต่โอเคละ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยคณะกรรมการเขามีมติชี้มูลความผิดเลยล่ะว่า
เอ๋ครอบครองแล้วก็ใช้พื้นที่ดินของรัฐเนี่ยโดยมิชอบนะแล้วก็เป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ย
คุณเอ๋เขาว่าไงอะ เอ๋เขาบอกเขาตกงานแล้วจริงแล้วเขาก็ที่จริงแล้วเขาอยู่ปฏิบัติหน้าที่
แต่เรายังจะเห็นว่าเขาจะมีแบบตอนที่สมัยดำรงตำแหน่งตามสอสอก็จะมีคณะกรรมการอะไรอย่างเงี้ย
ที่เขาอยู่ตามตามตามตามกลุ่มต่างแต่วันนี้คือต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมด
แต่คราวนี้คำถามคือว่าเฮ้ยเราจะยุบสภากันเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยถูกต้องไหม
ถ้านับกันจริงแล้วเหลืออีกไม่ถึงปีนะที่เราจะเลือกตั้งกันใหม่
แล้วอย่างนี้แสดงว่าราชบุรีก็ต้องมีการเลือกตั้งสอสอใหม่เหรอ
สอใหม่จะมาเข้ามาเป็นสอสอได้กี่เดือน
ก็ต้องมีแม่แล้วอย่างนี้ต้องต้องคืนเงินเดือนไหมแม่?
ไม่ต้องอันนี้คือสารตัดสินคนละกรณีกับคุณ
อันนี้มาตัดสินตอนที่เขาดำรงตำแหน่งแล้ว
ของคุณศิระเนี่ยคือเขาย้อนกลับไปตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง
นึกออกป่ะก่อนเลือกตั้ง
วันนี้จริงแล้วเนี่ย คุณเอ๋เขาบอกว่าตัวชาไปหมดเลย

เขาตกใจคำพิพากษาเธอเพราะว่าเขาถือเป็นนักการเมืองคนแรกที่โดน
นะเพราะอันนี้มันมีผลพวงมาจากรัฐมนุนตัวใหม่รัฐมนตรี

อันนี้เขาถือว่าเป็นนักการเมืองคนแรกที่โดนอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเอ๋บอกยังไม่เจอใครเลยแล้วไม่ได้คิดอะไรเลย

ตัวชาสิกำลังใจนะกำลังทำใจอย่างเดียวเลย
พื้นที่แล้วเพราะเราเหมือนคนตกงานร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสภาให้ไปไม่มีไก่ให้เลี้ยงไม่เหลืออะไรแล้ว
จริงถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปครอบครัวไกรคุบเนี่ย
คุณพ่อคุณเอ๋เนี่ยเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเลยด้วยซ้ำไปนะฮะ

คุณพ่อคุณเอ๋เนี่ยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเลยด้วยซ้ำไป

เป็นมหาดไทย เป็นมหาดไทยใช่ไหมพ่อคุณเคยเป็น

ทุกวันนี้เป็นโรค แล้วคือต่อไปคุณจะเป็นเหมือนคุณเอ๋ใช่ไหม โอ้ย

คือเอาง่ายว่าวันนี้เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย

หนุ่มให้เคารพทงชาติเราก็จะไปเคารพทงชาติค่ะ

เมื่อกี้จะเล่าก็สารแหน่จะเคารพทงชาติสิ

งงจริง ธงชาติค่ะ ไปเคารพธงชาติยังไงได้เข้าแล้ว ไป

เนื่องจากตอนที่แบบว่ายังไม่ได้อยู่หน้ากล้อง

วันนี้เห็นเอาคลิปอะไรแตงโมยืนอยู่บนเรือ

คุณต้องขออนุญาตฮะต้องขออนุญาต อืมหนุ่มหนุ่มในหลายในฐานะเธอไปรายการฉัน

ต้องขออนุญาตเธอแล้วเนาะฉันขอตลอดไปนะฟ้องมากูด่ากลับ
เออ ถือว่าขอแล้วตั้งแต่ตรงนี้เลยยาว อนุญาตนะพี่นะ คลิปของพี่หนุ่ม อะไรนะ

ขอคิดก่อนได้ไหม แม่แม่ ขอคิดก่อนได้ป่ะ
ลำไยแบบลำไยแบบ อ่าโอเคไปดูเรื่องนี้ก่อน เรื่องของทนายตั้ม
นะฮะทนายตั้มก็เป็นหนึ่งใน บุคคลที่ได้มีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของแตงโม
ตั้งแต่แรกเลยถามว่าเพราะอะไรทนายตั้มถึงไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนะฮะบุคคลที่อยู่บนเรือห้าคนเนี่ยเคยติดต่อทนายตั้มสิทธาคนนี้ ไปเป็นทนายคนที่สอง
ตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่วันแรกนะฮะคือครั้งแรกเนี่ยไปหาทนายคนหนึ่งก่อน
นะฮะไปหาที่ปรึกษาทางกฎหมายคนหนึ่งก่อนเสร็จปุ๊บแล้วก็ย้ายที่ไปหาทนายตั้มทนายตั้มก็กลับมาจากต่างจังหวัดพอดี
แล้วก็มานั่งคุยกันแล้วก็ไม่ได้ร่วมงานกันนะฮะก็จะกลับไปหาทนายคนเดิมก็ปรากฏว่าเขาไม่รับทำแล้ว
ก็เลยต้องไปหาทนายคนใหม่แล้วก็ถึงได้เป็นคดีความขึ้นมาต่างนานา
ทีนี้ประเด็นต่อเนื่องคือทนายตั้มเองเนี่ยก็ยังคงเกาะติดเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
ปรากฏล่าสุดมันมีกรณีของบังแจ๊กนะครับได้มีการเอาผ้าผืนหนึ่งเนี่ยมาเปิดเผยให้กับสาธารณชนได้เห็นผ่านทางฝั่งของคุณเต้
มงคลกิจแล้วก็ทางฝั่งของคุณกฤษณะ
ปรากฏทนายตั้มเองเนี่ยก็ได้มีการพูดขึ้นมานะว่าก่อนหน้านี้เขามีการบอกเลยบอกว่าคือเขาไม่อยากคุยกับไอ้บังแจ๊กคนนี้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

ว่าพี่ออกสื่อขนาดนี้เลยเหรอน้ำเสียงแบบข่มผมผมก็สวนกลับ
สิครับ ว่าเป็นถึงสสอย่าโดนหลอกอะไรง่ายๆแล้วผมก็เล่า
เรื่องบังแจ๊กให้สสเต้ฟังคุยกันได้ไม่นานนะฮะอย่าบิดเบือน
ออกสื่อให้คนเข้าใจผิดจำได้ไหมที่โทรทั้งพี่โทร
ทั้งไลน์นะฮะมาหาผมหลายหลายรอบขอให้ผมช่วยแชร์โพสต์ของตัวเอง
บอกเพจผมเนี่ยติดตามเยอะ ช่วยแชร์พี่หน่อย เราพวกเดียวกัน
แต่ผมไม่แชร์ให้ผมไม่โง่นะครับรู้เจตนาดีว่าสสเต้
ต้องการอะไรกับคดีนี้ อย่ามาเก็บคะแนนนิยมทางการเมืองกับ
การสูญเสียแบบนี้มันไม่คูล อืม อืม ไม่หรอกถ้าจะเก็บคะแนนนิยม เนี่ย
อย่างงี้ฉันว่าคะแนนจะตกเอานะเต้ เพราะมันกลายเป็นแบบลด ใช่
ความน่าเชื่อถือตัวเองโอเคครั้งแรกอะขอย้อนกลับไปวันที่เต้
แบบแถลงข่าวยิ่งใหญ่คลิปนั้นอะมันยังพอเข้าใจได้เนอะ
ว่าเออเราเข้าใจผิดแต่อันนี้มันเลอะเทอะมันเลอะเทอะ
จริงโดยเฉพาะวันนี้ถ้าสมมุติว่าเอาคลิปที่เธอเอามา
เปิดดูอะมันรู้เลยเป็นผ้าคนละผืน อืม เออนะซึ่งจริงจริง
ตอนแรกเนี่ยเมื่อคืนผมมีโอกาสได้คุยกับทางฝั่ง
ของเอ่อบังแจ๊ก พอดีก็ติดต่อมาที่ทีมงานผมแล้วก็
เขาก็ทีมงานผมก็โทรอีกเครื่องนึงมาหาผมแล้วก็เรา
ก็พูดเปิด speakerphone ผมก็เปิดเขาก็เปิดเปิดข้ามกันอย่างเงี้ย ก็มีการ
เปิดพูดคุยกันอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ถามเขาก็บอก
มันมีอะไรบางแจ๊กมันจะคุยอะไรกับพี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็
บอกว่าเนี่ยเขามีหลักฐานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ต่างนานาสักอย่าง
เนี่ยผมก็ผมก็อ่าฟังฟังไปอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บผมก็บอกว่า
แล้วที่บางแจ๊กบอกว่ามีข่าวว่าบางแจ๊กไปซื้อมาจริง
เขาบอกไม่มี ไทยรัฐไปหาซื้อที่สำเพ็งยังไม่มี
เลยนู่นนี่นั่นไม่มีแบบในลาซาด้งลาซาด้าไม่มีเขาก็หัว
อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นเอาตอนเนี้ยใครมีโทรศัพท์นะ
วันนี้ผมบอกไปทีนึงแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะฮะ
แล้วก็เข้าไปในลาซาด้าหรือว่าช้อปปี้แล้วกัน อ่า เปิดดูไปพร้อมกัน
ลองดูไปพร้อมกันเลยนะแล้วคุณลงไปพิมพ์เขาเลยเนี่ย
คำว่า กระโปรงโปร่งคลุมชายหาดลายจุด ขึ้นเลยนะ อ่า
ขึ้นเลยเหรอ อะลองดูสิอะลองเข้าไปดูดิในลาซาด้า อืม
กระโปรงโปร่งคลุมชายหาดปลายจุด หรือไม่ก็เป็นกระโปรง
คลุมบิกินี่ก็ได้อะอ่ากระโปรงคลุมชายหาดรายจุดนะหรือไม่
ก็กระโปรงคุมบิกินี่อ่าลองไปดูแล้วกัน อ่า กระโปรง
คลุมบิกินี่ก็ได้ บิกินี่ในลาซาด้านะ อ่า เอาในลาซาด้าเหรอ
ในลาซาด้าในลาซาด้า เข้าไปในลาซาด้าคุณจะเห็นเลยเนี่ย
มันจะขึ้นมาเลยเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
นี่ใช่ไหมมดดำ อะนี่ใช่ไหมรถเมย์ เอออันนั้นอะ โอ้โหใช่หมดเลย เออ เนี่ย มันแปลก
ตรงไหนถ้าเกิดว่าถ้างั้นต่อไปนี้คนทั้งประเทศสั่งซื้อ
ตัวนี้แล้วเอาไปชุบน้ำแล้วเอาสีมาแต้มหน่อยแล้วก็
จะไปเอาไปบอกใครก็ได้ว่าอ๋อนี่คือกระโปรงของแตง
โมอย่างเงี้เหรอแล้วให้คนต้องสับสนกันทั่วประเทศอย่างเงี้ว่า
ใช่ไง ใช่หรือไม่ใช่อย่างเงี้ยเหรอ มันทำได้ยังไงอะ
มันผ่านการกันกรองจากอะไรอะ เนี่ย คือ มันไม่ใช่ว่า
จะหาซื้อไม่ได้แล้วไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้อย่ามาใช้
คำว่ามันมีตัวเดียวมันเห็นเห็นอยู่เนี่ยผมก็บอก
คุณคุณกดคุณดูเลยเจอไหมอะรถเมย์ดูดิอะ รถเมย์ เจอ
โชว์ดิอะนั่นน่ะรถเมย์กดเอง รถเมย์เปิดสีดำไปก่อน
นะคะเพราะว่าพอดีเจอสีดำนี่มันมีสีขาวอ่านี่นี่นี่
สีขาวก็มีเนี่ย นี่ อะกดเลย อะเนี่ยแล้วเป็นจากที่

เปิดให้ดูให้ให้ทางจอเขาดูอันนี้ดู
สีได้ค่ะ นี่สีขาว อันนี้มีหลายแบบ มีทั้ง อ่าเนี่ย อ่า
จุดไม่จุดเนี่ยมีทุกอย่างเลยอ่าเออแล้วผมถามว่ามัน
แปลกตรงไหนวะเจอไหมอะ เจอไหมไอ้ที่บอกว่าหาซื้อไม่ได้อะ ใช่เนี่ยเนี่ยอันนี้
ที่ไหนก็ไม่ได้อะ ไหนตอบหน่อยดิ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าขอโทษนะ อืม
มีคนหนึ่งอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็เนี่ยบอกอันนี้เจอแล้วส่งมาให้ผม
ต้องออกมาออกสื่อให้เห็นหรอกว่านี่ไงมันใช่อะไรอย่างเงี้ยมัน
มันทำได้เหรอมดดำ ก็ใช่ไงมันเลอะเทอะไปหมดแล้วมันก็จะ
ก็คนเขาก็สงสัยตั้งแต่วันแรกแล้วมึงส่งไปทำไมอะไรอเมริกา ใช่พี่
จะส่งไปทำไมอเมริกา ไม่ต้องส่งย้อนไปย้อนกันมาอย่างเงี้ยอืม
แล้วมันจะเจอง่ายขนาดนั้นเหรอป่านี้มันเปื่อยไปหมดแล้วไหม
ไม่รู้ อะก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูไอ้คลิปที่ผมเอามาออกให้ดู
ใหม่แล้วกันเพราะว่าผมว่ามันก็เป็นคลิปที่มันก็บอกอะไรได้บาง
อย่างนะฮะคือมันก็อาจจะมีประเด็นถกเถียงกันอะเดี๋ยวลองเปิด
ให้ใช้ได้ให้ใช้ได้ ในรายการข่าวใส่ไข่ให้ใช้ได้ อ่าโอเค แฉก็
ใช้ได้อีบ้าอ๋อเหรอเออเห็นไหม ดูตรงปลายที่ผูก
อธิบายให้ฟังคืออันนี้เนี่ยผมเองเนี่ยนะฮะได้มีการ นำเอาไป เช็คนะครับคือไปเช็คให้กับทาง
จริงมันมีคลิปอีกหลายคลิป ซึ่งมันที่มันจะเห็นได้แต่ผมขออนุญาตไม่เปิดกันแล้วกันเพราะว่าบางทีแบบมันก็ไม่เหมาะสมอะ
เอาแค่ตรงนี้แหละแล้วผมก็จะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะว่า อันนี้ผมไปถามทาง costume แล้วไปถามดีไซเนอร์มาด้วย
เขาบอกเลยว่าอันนี้มันคือการที่เหมือนกับเหมือนกับเป็นผ้าสองชิ้นอะแล้วเอามาเย็บต่อกันอะ เหมือนเอามาอะแดปอะมดดำอืม
ของละครอะไรอย่างเงี้ยแหละ อ่าเอามาอาแดปเอามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้เหมือนกับเชือกอะมันมีมีความยาวเพิ่มมากขึ้นในการผูก
อ๋อนางเย็บมาถูกต้องไหม เออเหมือนเอาไปอะแดปเขาว่าอย่างนั้นน่าจะเป็นแบบนั้นใช้คำว่าน่าจะนะไม่ได้ยืนยันนะครับน่าจะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผ้าผืนเดียวนะ
นะผืนเดียวแล้วเอาผ้าเนี่ยเอาสีขาวข้างบนเห็นไหม มาผูกเอาไว้ทับไว้อันนี้คงเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมรถเมย์ ถูกไหมฮะ เนี่ยมันเห็นอันเนี้ยเห็นไหมมันก็เห็นอยู่เนี่ยอะเนี่ย อืม ใช่ค่ะ
แสดงว่ามันเย็บติดกันเนาะ แต่แต่ว่าไอ้ตัวข้างล่างอะไอ้ตัวไอ้ไอ้ไอ้ตัวเป็นผ้าโปร่งอันเนี้ยไอ้ไอ้โปร่งชุมชายหาดตัวเนี้ย มันน่าจะมีมันน่าจะมีเดือยยื่นออกมาเป็นผ้าของเขาด้วยเหมือนกันในการผูกอีกชั้นหนึ่ง
นี่ไงก็บอก แล้วแม่เขาจะฟ้องใครบ้างเธอ

แล้วไงอะ น้องพี่ถามหน่อยนะ

ไปซื้อจากลาซาด้ามาแล้วพี่เอาไปแช่น้ำ

จะเลือกเชื่อของพี่หรือถูกป่ะ
มันมันแยกไม่ได้อะเพราะมันเยอะจริง

คุณต้องส่งไปหลังบ้านเลย

แล้วถ้ามันใช่คุณออกมาบอกเลยนี่ใช่

ไม่ใช่ก็ทิ้งมันไปไม่ต้องมาให้สังคมแบบ

สังคมมันยิ่งสงสัยอะเออเพื่ออะไรอะ

เข้าใจป่ะรถเมย์ ใช่

แล้วพอมาล่าสุดเนี่ยคุยกันอย่างเงี้ยสสเต้เนี่ย

ลองดูดิเขาขึ้นอะเดี๋ยวไม่ให้ดู

อ่า

นี้อะ นี่นี่นี่นี่

พี่หนุ่มกัญชัยที่คอยตำหนิด่าผม

ผมจะได้ปรับปรุงตัวต่อไป

ผมจะบอกให้นะผมไม่ตำหนิ

ถูกป่ะ
โอ้โหคุณเป็นผู้ทรงเกียรติคุณเป็นผู้แบบเป็น
สสตัวแทนประชาชนน่ะ ผม

ผมแค่อยากจะพูดว่าบางครั้งทำอะไรอะ

แต่ในเมื่อคุณพิมพ์มาแบบนี้แล้วเอ่ยชื่อผมแบบนี้ว่าเออเฮ้ย

เออแต่ว่าผมแค่เปิดเผยทำข้อเท็จจริงที่ผมมีอยู่

แล้วเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องกลับไปทบทวนด้วยเหมือนกันว่า

อีบ้าประชาชนก็ต้องหวังพึ่งคุณ
แต่คุณจะมาทำให้สังคมเขาแบบสับสนอย่างนี้มันไม่ได้ไง
อันนี้คือฝากถึงทุกคนเลยนะไม่ใช่แค่คนเดียวนะ
ถูกป่ะเพราะฉะนั้นน่ะมันต้องผ่านการกลั่นกรอง

พี่มดบอกแล้วความน่าเชื่อถือมันจะลดลง

นางยังมีคำยังยังมีทางไหลไปว่าเอออาจจะแบบ

เขาเขียน แต่อันนี้มันเลอะเทอะ อันนี้มันเลอะเทอะ มันไม่มันเหมือนเด็กเล่นขายของ แต่บางเรื่องอาจจะต้อง นี่เนี่ยการได้ลงมือทำนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสีย
มีคนได้ประโยชน์แล้วก็เสียประโยชน์
นี่แต่ถ้าข้อดีมันเกิดประโยชน์สุขต่อความยุติธรรมที่ให้ประชาชนทุกคนชั้นเนี่ย
แบบเท่าเทียมเขาก็มีการเขียนอธิบายเนี่ย
อะเราเปลี่ยนเรื่องดีกว่าเพราะว่าในทวิ
นี่พอดีผมเปิดเข้าไปในทวิตเตอร์พอดีเลย

คุณโลกมันก็จะชมพูชมพูหน่อย

เออ นะ ก็ฉันก็บอกเธอแล้วไง
คุณนัทธิการบอกเลยบอกว่าการพูดถึงคนนี้

เพราะฉันจะบอกว่าจบไปเถอะเพราะมันไม่ใช่ของจริงอยู่แล้ว

ของจริง ไม่หรอกคือที่ต้องต้อง

จะได้แบบรู้ว่าอันไหนมันจริงอันไหนมันเท็จ

แต่ถ้าเกิดไม่ผมไม่คือถ้าเกิดผมไม่พูดอย่างเงี้ย

ต่อไปเรื่อยใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่

สุดท้ายถ้ามันจะไม่ได้กูถูกด่าเองไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้

เตือนภัยพี่เคยทำแบบนี้กับใครหรือเปล่าไม่นะคะ

คือเขาคาดการณ์เอาไว้ว่าลูกค้า
ที่เขาไปเทรนด์เนี่ยวางยาเขา

พันค่าเทรนค่าน้ำมันพันหนึ่งค่ะ

พี่แต่ดื่มน้ำครึ่งขวดหลับไปสองวัน

ก็เป็นเทรนเนอร์ออกกำลังกายเนี่ยค่ะมีการโพสต์

โดยระบุข้อความบอกว่ามีคนติดต่อ
เทรนด์เข้ามาใหม่ย่านพุทธบูชา

เทรนด์ที่ฟิตเนสของโรงแรมย่านศรีลม
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรผมค่อนข้างเซฟตัวเอง

ก็ไม่น่าจะทำอะไรเราได้นอกจากการวางยา

ล่าสุดเทรนด์ครั้งที่๓
เขามีการวงเล็บบอกว่าโดยปกติเนี่ยค่ะ

ครั้งขึ้นไปแต่ทีนี้ลูกค้าใหม่เนี่ย
สามารถที่จะเทรนด์เป็นรายครั้งได้

เขาก็บอกว่าเขาคงคิดว่ามีโอกาสครั้งสุดท้าย

เพราะว่าอันนี้นอกสถานที่แบบนี้ด้วย

เขาก็วางขวดน้ำผลไม้เอาไว้ให้ผมดื่ม

แล้วก็บิดฝาเนี่ยค่ะมันไม่มีเสียงแก๊กจากการเปิด

แค่ทำเป็นเหมือนยกดื่ม

ผมก็หยิบน้ำติดมือมาด้วย

แค่ครึ่งขวดผ่านไปสิบห้านาที

โลกสายไปมาผมก้มตัว

ได้ไลน์หาแฟนว่าโดนวางยา
แล้วเราก็เผลอหลับคามือถือไป

แต่เจอแบบนี้หลับไปสองวันติดค่ะ

น่าจะโดนหนักปกติเนี่ยสองถึงสาม

คิดเสมอว่าผู้ชายอย่างเรายังรู้สึกกลัว

ตอนนี้ตัวเองก็มีการลงบันทึกประจำวัน

ก็คงปล่อยไปเพราะเหตุยังไม่เกิด
แค่แชร์โพสต์เอาไว้ให้เป็นอุทาหรณ์
เราไปฟังเสียงเทรนเนอร์กันสักนิดนึงนะฮะวันนี้ เขาส่งภาพอนา
มา แบบเปิดหมดเลย แล้วผมเพิ่งมาเปิดดูตอน สิบเอ็ดโมงได้ ครับ ผมก็ทักกลับไปว่า ส่งมา
ทำไมครับ เขาก็บอกอุ้ยขอโทษส่งผิด เบื้องต้นนี่ทราบไหมว่าเป็นยา
ไม่ทราบครับแต่ได้มีการ ไปคุยกับหมอเนอะ เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟัง

เหมือนยา เหมือนยาเสียสาวเลย

มันมีทุกวันนี้ก็ถึงบอกว่าเป็นแค่น้ำ

วันนี้พยายามถามหามันคืออะไรวะเขาบอกว่ามันจะทำให้แบบสองอย่าง
มันจะแบบสลบก็มีกับอีกอันนึง
ขายตามเน็ตเลยแหละ อันเนี้ยที่ของเขาเจอก็คือรู้สึกแบบ
สลึมสลือแล้วก็ฟุบหลับไป อืม แม่เคยไหม ไม่เคยจะไม่เคย
ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้แล้วล่ะแต่ก็เนอะทุกวันนี้แม้กระ
ผู้ชายตัวใหญ่ยังโดนวางยานับภาษาอะไรกับผู้หญิง
ตอนนี้กินของจากของคนอื่นให้มาก็คือต้องระวังเลย
อืม เนาะเอาละฮะอีกหนึ่ง
เรื่องที่วันนี้คนพูดถึงกันเยอะคือหมอเก๊

แล้วไม่ใช่อะไรนะมีดาราตกเป็นเหยื่อด้วย

คือจริงแล้วเนี่ยวันนี้ตำรวจนะฮะ
แล้วก็รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ย
เขาแถลงการจับกลุ่มนายธนากร
ธนากรเนี่ยเราขออนุญาตสงวนนามสกุลเนี่ยชุด
ชุดกงชุดกาวอายุสี่สิบเจ็ดปี
ในข้อหานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะฮะ
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์เนี่ยบิดเบือน
ประกอบวิชาชีพเวชกรรมครับโดยไม่ได้รับอนุญาต

หรือใช้อักษรย่อของคำดังกล่าว
ปรากฏว่าตำรวจเขาก็จับกลุ่มได้มีคลิ
จับได้ที่คลินิกเวชกรรมแขวงพระพลาฮะตรงวังทองหลางเนี่ยแหละ
บอกเฮ้ยผู้บริโภคช่วยไปตรวจสอบหมอคนนี้ให้หน่อย
นายแพทย์ที่ทำการรักษาชื่อนายแพทย์ธนากรแต่ตรวจสอบข้อมูล
กับแพทยสภาเนี่ยก็พบว่านายธนากร หมออะไรหมอแปลกๆไม่มี
ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมเลยเขาก็เลยรวบรวมพยาน
หลักฐานก่อนขออนุมัติหมายจับฮะต่อมาสามสิบเอ็ดมีนาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจ
พบเจ้าหน้าที่ของคลินิกเนี่ยสองคนคนหนึ่งเนี่ยยอมรับว่าเป็นหมอจริงๆส่วนนายธนากร
กำลังรักษาใหญ่เลย กำลังเช็ค skin ใหญ่เลยโอ้ไหมร้อยตรงไหนอะไรเช็ค skin สุดฤทธิ์เนาะแล้วก็จากการตรวจสอบประวัติของผู้เข้ารับการรักษาพบว่า อดีตดารานักแสดงแปดคน โอ้ เนี่ย
เคยมาให้นายธนากรช่วยดูแลด้วยนะฮะ จริงแล้วเนี่ยเบื้องต้นนายธนากรเขารับสารภาพว่าไม่มีใบประกอบวิชา เวชกรรมเลย
หรือไม่เคยเรียนจบแพทย์มาแต่อย่างใดเลย แต่เพราะมีนิสัยรักสวยรักงาม
แล้วก็เคยคบหาดูใจอยู่กับแพทย์สกินหรือแพทย์ผิวหนังจึงเกิดการเรียนรู้แล้วก็เลยมาเปิดคลินิกว่ะ
องงไปแล้วสอง ในส่วนของสถานพยาบาลเนี่ยก็จะต้องรับผิดชอบที่ปล่อยปะละเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้สิ
นึกออกป่ะให้แบบว่าหมอที่แบบว่าไม่มีใบประกอบวิชาชีพเข้ามาทำงานได้ยังไง
แล้วก็อาจจะถูกดำเนินคดีด้วยนะคลินิก

ว่าสถานเสริมความงามเนี่ยมีดารามารีวิว
คืออย่างนี้ประวัติของธนากรคนนี้เนี่ย
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็น

แล้วพอวันหนึ่งเนี่ยเขามาพบรักกับผู้ชายคนหนึ่ง
เป็นหมอ อ่าเป็นหมอแล้วไม่ใช่เป็นหมอเป็นเป็นคนที่แบบ
เป็นคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับพวกผิวพันธุ์ต่างนานา
เขาก็เริ่มเรียนรู้เออรู้สึกจะเป็นหมอนี่แหละ
เป็นหมอสกิน แล้วก็เหมือนกับเริ่มรู้เริ่มเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
เริ่มซึมลึกคืออะไรเขาก็เริ่มแบบว่าไปเรียนเข้าคอร์ส
คือบอกตัวเองเนี่ยไปเรียนจบสถาบันเสริมความงามจากอังกฤษ

หลังจากนั้นก็ฉีดคนไปเนี่ยปีนึงนะหลายร้อยคน

แล้วมีดาราแปดคนเดี๋ยวหลังสงการเนี่ยจะมีดาราเนี่ยเข้าไปให้ปากคำสามคน
เขาว่างั้นแล้วเคยมีคนที่เคยถูกฉีดไปเนี่ยแล้วบังเอิญว่าหน้าเนี่ยผิดรูปไป
ปรากฏว่าเอาไปให้หมอจริงที่คลินิกเดียวกันแก้แล้วแก้ได้มันก็เลยให้เป็นประเด็นขึ้นมา
แต่คนครั้งนี้ที่มันมันป๊อกเนี่ยที่มันโป๊ะแตกเนี่ยเป็นเพราะว่ามีคนเขาสงสัย
เดี๋ยวคลินิกปิดแล้วปิดแล้วปิดไปเดือนหนึ่งก่อน

คุณเองเนี่ยนะเลขาคุณเอง

ตั้มเนี่ยตั้มเซชงเนี่ย

ก็เมื่อก่อนสิบยี่สิบปีหนุ่มชอบเล่าเรื่องร้อน
ยิ้มอย่างเงี้ย บอกตั้มยิ้มกว้างๆยิ้มกว้างๆให้พี่ดูหน่อย

หนุ่มมาฉีดสิเนี่ยหน้าหนุ่มจะตอบเนี่ย
มาสิมาบอกกูไม่เอา

พี่มีรูปไปหาหมอจริงพี่มีรูปตอนฉีดด้วยนะ
มูลทุกอย่างพี่อยู่ในโทรศัพท์ โอ้ยเป็นไร ขายได้พี่มีหลายเครื่อง พี่ใส่
ไม่แล้ว แล้วตอนนั้นแม่ เลวมาก
กลัวไม่กลัวตุ๊กตุ๊ก ตุ้ย ไม่ อะไรก็คือฉันก็ไว้ใจเลขาที่สุด
นี่ไม่ได้จะฉีดอีตั้มฉีดฉีดฉีดอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนโบท็อกขวดละสามสี่หมื่นถูกต้องปะล่ะ

ฉันฉีดอีตั้มเธอ อย่างนี้อย่างนี้เลย กดกด

เมย์ก็ถึงบอกว่าเรื่องชีวิตฉันจะฉัดเป็นหนังได้เลยนะ ไม่ต้องบอกคุณผู้ชมนะ

หมอส่งหมอเสร็จหมอเสร็จก็ช่วยได้โอเคจบถึง

เพราะว่าเดี๋ยวนี้นวัตกรรมอะไรมันใหม่ แม่ก็แนะนำ

ดีเจต่างเห็นต่อคิวกันสุดฤทธิ์รถตู้น่ะ

พากันไปกับพี่ดาด้าเอ่ยต่างพากันไปฉีดอะ หมอกระเป๋าไง ที่ไหน ไม่ไอ้ดาด้าก็ไม่ฉีดหมอกระเป๋าฉันไม่รู้ฉันไม่
นี้มันเข้าตามันฉีดไปโดนเส้นประสงค์ประสาทเนี่ย

คือทุกวันนี้บางคนเนี่ยยังต้องไปแบบ ไปไปไปเลาะไป
คุณแฟนเพื่อไปเลาร๋อ
มันจะกลายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ต้องระวังด้วยนะ

โลชั่นมิสทีนนะ เอาซะหน่อย อ่า โอเค
ถ้าเมื่อก่อนเราไม่เยอะอย่างนี้เราคงจะรวยกันมากแล้วเนอะ
ก็ใช่ไงเมื่อก่อน ฟังนะคุณผู้ชมนี่ผม
กระแดะเมื่อก่อนแก้วกาแฟอยู่ใกล้เรากลัวเนอะแต่จริตมาก
เมื่อก่อนเชื่อมาว่า ให้ผมเนี่ยถือแก้วกาแฟเนี่ยนะ แล้ว
ใจเนาะ ยกดื่มเนี่ย ให้ผมเท่าไหร่รู้ป่ะหกหมื่น ห้าหมื่นหกหมื่น เออ
ไม่เอา ไม่ถือ พากูไปรับอีเวนต์สามหมื่นบาทนางงาม
นี่นี่คือเรื่องจริงเลยนะนี่คือเรื่องจริงนะวันดีคืนดีเออเนี่ย
มีเอา ไม่เอาไอ้เครื่องไอ้ไอ้อะไรนะที่ใส่ โทรศัพท์โทรศัพท์
ซักผ้าเนี่ยเอาไปใส่ในเครื่องซักผ้าหน่อยเออแบบเหมือนกับ
เครื่องซักผ้ายี่ห้อดีเอาแบบใส่อย่างนี้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ได้ครับไม่ทำ เออเพราะว่าเขามีแบบ ตีท้ายครัวไงเด้อ
ไม่ทำไม่เอาไม่เอาอะไรเลยให้เงินด้วยนะห้าหมื่นหกหมื่น
ไม่เอา เดี๋ยววันนี้เหรอ แล้วถ้าเรารับกันตอนนั้นเราคง เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
โอนามิดีมากเลยครับยืดโอ้ยืดใจเลย จริง เรามา ถึงจุด เรา ครีม ทาดีมากเลย
หนุ่มอย่างน้อยคือเธอจงจงภูมิใจว่าไงรู้ไหมเราอยู่ใน
ยุคที่เราเยอะได้มาแล้ว ก็นี่ไงมันดีคืนดีนะโอ้โหคอลลาเจนนี่ดีมากเลย
ผมชงผมดื่มหน่อย โอ้โห โอ้โหนี่ดูกันแด กินโชว์คุณผู้ชมเลย
ปิงปองมันพูด กันแดดดีมากแล้วดูซึมเข้าผิวเลยทีนี้
เมื่อก่อนไม่ได้กินหรอก ก็เมื่อก่อนอะก็ที่อีแจ๊คมันด่าใช่ไหม
แม่แม่ดาราคนนี้ทำไมเขาป่วยเยอะจังเลยทำไมอะ
ทำไมเขาไม่ไปหาหมอล่ะเธอ ก็บางที ไขข้อก็ปวดนู่นก็ปวดนั่นก็เป็นหลายโรค
เขาต้องไปหาหมอ จริง ก็บางทีดาราเป็นเยอะเธอ เหมือนโฆษณาเยอะเกิน
ดาราป่วยเยอะคำตอบคือเขาก็หมอก็เลยถามเออถ้าสมมุติป่วยเยอะอีก
อีแจ๊คอะเวลาทำรายการฉันเขาป่วยเป็นอะไรกัน เขาป่วยเป็นนู่นเป็นแล้วทำไมเขาไม่ไปหาหมอล่ะ
แม่เอาอีแจ๊คอย่าไปพูดอย่างนั้นแต่กูไม่มี โฆษณา วะ
แจ็คมันถามทำไมเขาต้องให้เขาไปหาหมอวะ นะ เดี๋ยวนี้เขาเลยบอกว่าปกติคนนึงเขาไม่โฆษณาหลายตัวไงแม่
เออ แต่ฉันยังไม่ค่อยป่วยไงยังไม่ค่อยมีป่วยไง เราไม่ป่วยเราเป็นสวยงามสวยงาม
พี่ยังไม่ป่วยพี่ยังไม่ไขข้อพี่ยังไม่ดีอยู่อะไรอย่างนี้
ไม่แต่บางคนแบบป่วยเยอะนะด้วยเนาะป่วยเยอะเดี๋ยวนู่นน่ะผมก็ล่วงนั่นก็นั่นน่ะ
บางทีอาหารเสริมอาจจะไม่ช่วย อันเนี้ยอันนี้เดี๋ยวพูดความจริงให้ฟังเรื่องนะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันต้องทำ มันต้องทำถ้างั้นเราก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาทำทีวี เออ
อันนี้พูดถูกเพราะอะไรรู้ป่าวว่าต้นทุนของทีวีอะ มัน แพง มันมีต้นทุน จริงๆในการ ทำงานอย่างเงี้ย มัน แพง ค่ะ อ้าวเกี่ยวอะไร
แล้วปัจจุบันนี้แบบว่าอย่างโฆษณาเนี่ยที่แบบเป็นแบบอยู่ในเราเห็นแบบพวกสปอตโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะมีการแชร์มีการแชร์ไปที่ออนไลน์บ้างไปอะไรบ้าง
คือเมื่อก่อนเม็ดเงินไม่มีออนไลน์ไงจะอยู่ในอยู่ในอยู่ในทีวีอย่างเดียวอย่างเงี้ย
อยู่ในออฟไลน์อย่างเดียวคือทีวีถูกป่ะแต่ปัจจุบันไม่ใช่ใช่ไหมมดดำ ค่ะ
มันมีการกระจายออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องแบบมันก็ต้องมีรายได้เข้ามาแบบ
เพื่อจะดำเนินรายการต่อได้หรือแบบต่างนานาอะไรอย่างนี้
เอาจริงที่เราเห็นแบบของที่ขายในทีวีต้องบอกว่านะปัจจุบันถ้ามันใช้ไม่ดีจริง
เขาไม่ให้ออกทีวี ไม่พูดกันแล้วนะคะอันนี้ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะ บางคนบอก
ของออนไลน์กับของทีวีมันต่างกันนะของที่คุณซื้อออนไลน์บางทีมันไม่ได้มีคนมาตรวจสอบ

นั่นน่ะนี่นี่คือแกงกูแล้ว
หนึ่ง วันก่อน อีกแล้วเนี่ยครูคุย

เมบอกโอ้ผมสุชาติใช้ไลโอขึ้น

อ๋อ แต่ผมมันขึ้นจริงๆเธอ ขอบคุณ

มีออยมีอะไรต่ออะไรมาอะไรอย่างนี้
เพียงแต่ว่าต้องไม่ไปโฆษณาเกินจริงเท่านั้นเอง

วันนี้ วันนี้ขอเล่าข่าวอีกข่าวแล้วกัน
วันนี้เฟซบุ๊คของพี่ยุทธ์สรยุทธ์สุทัศนจินดาเนี่ย
เขารายงานฮะทุกวันนี้อะไรมันก็แปลก
เขาค้าขายอะไรรู้ไหมลูกเสือโครง
เขาขายกันสี่แสนบาทนี่อุ้ยน่ารักอะ

คือวันนี้เขามีการลักลอบค้าสัตว์ป่าทางออนไลน์อะ
จนสามารถพบเบาะแสของคดีหนึ่ง

ผู้ต้องหาสามคนที่ยังเด็กอยู่นะ

พีรพลพรที่วาสามสิบนายชาตรีสี่สิบเอ็ดเนี่ย

เสือน้อยเสือลูกเสือโค้งน้อยเนี่ย

พบว่านายพีรพลแล้วก็นายพรธิวาเนี่ย

เป็นกลุ่มค้าสัตว์ป่าหลากหลายชนิดครับ

ผู้ต้องหาสองคนเนี่ยนะฮะ
ก็ได้พาสายล่อซื้อเนี่ยไปพบกับนายชาตรี
เพราะว่าลูกเสืออยู่ที่รถอีกคันหนึ่ง
ทันทีที่เห็นสัตว์อยู่ในตะก้าก็แสงตัวจับกลุ่มทันที
ทั้งสามคนให้การสารภาพครับว่านำเข้าลูกเสือเนี่ย

เอาเข้าทางช่องทางธรรมชาติแล้วก็ขนส่งมารวมกับอะไรรู้ไหม
ไก่ชน ไก่มากับเสือ โอ้โหไก่มากับเสือ
แต่มันเป็นลูกน้อยอยู่ไง แล้วก็จริงจริงแล้วเนี่ยมีการทำเป็นกระบวนการครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้แจ้งข้อเก่าหาคือ
มีสัตว์ป่าไว้ในครอบครองซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ของกลางเนี่ยส่งมอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับไปดูแลต่อ
เพราะจริงแล้วทุกวันนี้เสือโค้งก็เลี้ยงกันเยอะนะ ตามสวนเสือต่างเขาเลี้ยงกันเยอะแล้วกัน
เมื่อมีการยึดลูกเสือที่ถูกคนเอามาขายเขาจะเอาไปเลี้ยงที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่า
ทั้งที่ความจริงน้องควรจะอยู่ในป่ามากกว่าที่ผ่านมาตนเคยเจอลูกเสือเนี่ยนะฮะ
ถูกนำมาเลี้ยงในบ้านเป็นเสือบ้านเยอะแยะเลยตอนนี้มันมีแบบว่าเสือเลี้ยงเป็นแมวเยอะแยะแล้วนะ
ศูนย์สิ้นสัญชาตญาณในการล่า ในศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่ามากมายบางตัวเนี่ยถูกถอดเขี้ยวถอดเล็บล่าไม่ได้อีกแล้ว อืม
เหมือนพี่เลย ใช่ อุ๊ย ถอดเขี้ยวเล็บแล้ว แต่ความเลวยังอยู่ นะฮะใช้ชีวิตไม่เป็น
ถ้าปล่อยไปในป่าก็คือตาย คือเอาเขาไปปล่อยก็คือตายที่สำคัญเสือกินจุมากฮะ เสือกินจุจริงๆทำให้ศูนย์ช่วยเหลือเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้แหละ
แล้วก็รัฐเนี่ยเพิ่งตัดงบอาหารของสัตว์ป่าไปน่าสงสารจริงๆ อย่างเพื่อนฉันเลี้ยงสิงโตไงตำรวจไปจับแล้วเธอ จริงสิ ที่โดนจับแล้ว คือสัตว์ จริงป่ะ ที่เราคุยคุยกันนะนะ
ขาวๆนะไอ้ปั๊มเนาะนางเลี้ยงสิงโตขาวๆคู่นึงไงแล้วแบบนางคำรามแล้วข้างบ้านก็ไปแจ้ง
เขาก็ต้องกลัวแหละเนาะ เดี๋ยวนี้เป็นฟาร์มเลย อะพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ค่ะ
เอาละ วันนี้นะฮะพี่เอกสรพงศ์อย่างที่บอกว่าได้กลับแล้วได้กลับบ้านเป็นที่ที่เขารักแล้วก็ผูกพันแล้วก็ใช้เวลาเรียกได้ว่า
กว่าปี ก่อนที่เขาจะจากจากโลกนี้ไปเนี่ยทำสถานที่ตรงนี้ถ้าจริงๆแล้วคือมหาวิหารมูลนิธิสมเด็จพุทธาจารย์
โตพรหมรังสีที่นครราชสีมาฮะวันนี้ก็ได้มีการเคลื่อนร่างของพี่เอกสรพงษ์ชาตรีเนี่ยกลับไปที่นครราชสีมาแล้ว
โดยตลอดเลยโดยได้สร้างองค์สมเด็จโตหุ้มด้วยทองคำขนาดใหญ่
พร้อมกับสร้างพระนอนนะฮะขนาดความยาวกว่าแปดสิบเก้าเมตร
มากราบไหว้บูชากันซึ่งวันนี้ก็ได้นำร่างของพี่เอกเนี่ย
กลับมาที่มูลนิธินี้เพื่อให้คนเนี่ยรำลึกถึงสรพงษ์ชาตรีเนอะ

เออเขาได้สร้างเขาไว้เสร็จหมดเลยอะ
ก็ได้สร้างแบบพุทธจารย์โตที่ใหญ่ที่สุด
เนี่ยสิบกว่าปีหลังเราจะเห็นพี่เอกสรพงษ์ชาตรีใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เลย

เพราะฉะนั้นณจุดตรงนี้เป็นที่ที่เขาสร้างเอาไว้ก่อนที่เขาได้จากจากโลกนี้ไป
ก็จะมีการสวดอภิษฐรรมทุกวันพระราชบดีจนถึงเดือนพฤศจิกายนรอพระราชทานเพลิงนะฮะ

ไปดูที่พระเอกคนนี้ค่ะ
เพราะว่ามีที่ดินเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ
จากเราจะติดตามผลงานกันมาเรื่อยเนี่ย
มีอีกหลายเรื่องนะคะที่เราหลายคนไม่เคยรู้ก็คือเรื่องของที่ดิน
ที่ควักเงินเก็บกว้านซื้อมาทั่วไทยแล้วค่ะ
ล่าสุดคุณเวียก็เลยมีการเปิดเผยบอกว่าจริงแล้ว
ผมเป็นคนที่ชอบดูที่มาก
เวลาไปถ่ายละครเนี่ยเขาก็จะมีการขับรถไปตามแบบว่าซอกซอยต่าง

บางทีเขาบอกว่าเห็นไกลตรงนั้นที่สวยจัง
บอกว่าช่วยหน่อยผมก็ซื้อ
เวลาเจอที่สวยก็ซื้อเก็บเอาไว้ค่ะ
ทีนี้ก็เลยถามว่าซื้อเอาไว้เยอะหรือเปล่า
คุณเวียบอกว่าก็เยอะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอะ
ซื้อไว้ทุกจังหวัดอะ ค่ะแต่บางแปลงก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ
ส่วนที่จังหวัดสุราธานีซื้อไว้แปดไร่
เอาไว้ทำสวนทุเรียนก็ได้ผลผลิตออกมาหลายปีแล้ว
แต่ว่าคุณเวียเขาบอกว่าเขาเพิ่งจะมาเป็นเจ้าของ
แล้วก็มีบ้านที่เขาใหญ่เป็นบ้านหลังเล็กแบบบ้านไม้เลย

ซื้อที่ตั้งแต่แบบคุณพ่อเขาแล้ว
เดี๋ยวพักกันสักครู่นึงนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ

อ้าวไปแล้วอยู่ดีก็ไปแล้วเหรอคะ หมดเวลาแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ
เวลาฉันจะต้องไปทำอย่างอื่นบอกเดี๋ยวสิ

ผีบ้าไปแล้วฮะสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
ผู้ชม ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา